นำเสนอเฮียบอยปกรณ์ของเรากันดีกว่านะคะ

แต่ว่าวันนี้มีเรื่องราวอีกแล้วนะคะ
เรื่องราวกับน้องสาวน้องวันใหม่ ค่ะ
คือเรื่องคุณผู้ชมจำได้เมื่อสองสามปีก่อนหน้านี้นะคะ

ต้องผ่านด่านจากน้องวันใหม่ก่อน
ย้อนกลับไปภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ย

แล้ววันนั้นคือพี่นักข่าวเนี่ยถามนะคะ

อายุเท่าไหร่ถึงจะให้เฮียมีแฟนได้?
ไม่ให้เลย
ถ้าเด็กอะอารมณ์แบบเออไม่อยากให้มีแฟนอะ

มีมีมีอยู่กับวันใหม่เล่นกับวันใหม่
พี่ก็แซวเล่น

พูดตรงนะสัมภาษณ์อยู่วงแตกเลย

อันนี้คือเหตุผลของการครองโสดของเฮียบอยหรือเปล่า?
คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คุณผู้ชมนะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันบอยก็ไม่มีแฟนเลยค่ะ
แล้วตัดภาพมาปัจจุบันค่ะน้องวันใหม่ของเราก็โตขึ้น

เปิดโอกาสให้เฮียบอยสุธิรักเนี่ยสามารถมีแฟนได้แล้วก็คือน้องเฟย์นั่นเองค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเองค่ะเฮียบอยผู้แสนอบอุ่นของเรานั้นนะคะ
ก็ได้โพสต์ภาพนี้ค่ะนี่ภาพคู่กับน้องวันใหม่เลยค่ะ

แคปชั่นเนี่ยเขาแซวน้องสาวบอกว่าทำออซ้อเนาะนี่
เห็นไหมคะน้องวันใหม่นี่เขาใส่ชุดว่ายน้ำทูพีชแล้วนะจ๊ะ
เออเป็นแบบเรียบร้อยน่ารักนี่แหละค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะคะ ว่ากว่าน้องวันใหม่จะได้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบเนี้ย

ไม่ผ่านไงต้องผ่านด่านอรหันต์จากเฮียบอยให้ได้ซะก่อนค่ะ
และจากภาพนี้นะคะก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์มากมายค่ะ
ชมเฮียบอยนะคะว่าใจดีจังเลย
ให้น้องวันใหม่ใส่ชุดว่ายน้ำได้แล้ว
บางคนก็มาชื่นชมบอกวันใหม่เนี่ยโตขึ้นแล้วขี้อ้อนเหลือเกินนะคะ
ก็เฮียบอยเขามีแฟนแล้วนี่เออ

น้องห่วงเฮียเฮียก็ห่วงน้องนะคะ

เฮียบอยเนี่ยเขาเป็นผู้ชายสไตล์ที่ชอบผู้หญิงน่ารัก
น่ารักขาวหมวยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปิดอะไรมากมาย

ให้พอน่ารักเฮียบอยชอบถูกใจนะคะ